ทีนี้มาดูสาวหึงโหดหน่อยนะคะ

ตบเลยค่ะจิกหัวรัวหมัดตบรุ่นน้องไม่ยั้งเลยนะคะ

ต้องเจอแบบนี้ตบสั่งสอนเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
กูไม่อยากทำว่ะ กูว่ากูจะไม่แล้วนะ มาเลยบ้า แล้ววันนั้น คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเล่ารายละเอียดว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
ถามคุณผู้หญิงมือตบไปนิดนึงว่าคุณไปเคลียร์ไปคุยกับผัวคุณหรือยัง
ไปคุยกับแฟนคุณหรือยังก่อนที่จะมาตบรุ่นน้อง
คือนึกถึงเพลงคุณปานเลยนะตบมือครั้งเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
มันต้องสองฝ่ายสิหากสะพานไม่ทอดข้ามไปใครจะกล้าข้ามมาโอ้ยแฟนคุณไง
นี่ไงไปคุยกับแฟนคุณก่อนนะคะโอ้ตายแล้วกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความทำร้ายร่างกายกันเลยนะคะ
มือตบเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาที่ซอยแห่งหนึ่งย่านเสรีไทยกรุงเทพ
สาเหตุอย่างที่บอกไปค่ะไม่พอใจสาวรุ่นน้องที่เธอตบเนี่ยนะบอกว่าสาวรุ่นน้องเนี่ยแอบมาแชทเฟซบุ๊กคุยกับแฟนหนุ่มของตัวเอง
หลังเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมค่ะสาวรุ่นน้องบอกว่าดิฉันก็ไม่ได้ยอมให้ใครตบฟรีนะเกิดมาไม่ได้ยอมให้ใครตบฟรีนะคะ
สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสนบางชันนะคะตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวมือตบและคนเชียร์มาดำเนินคดีตามกฎหมายคือข้อหาทำร้ายร่างกายและร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
อย่างที่บอกไปไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นตบมือข้างเดียวกี่ครั้งมันก็ดังไม่ได้
ไปเคลียร์กันก่อนไปเคลียร์กันก่อนไปคุยไปสอบถามกันก่อนอย่าทำร้ายร่างกายกันนะคะ